ไปติดตามความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
กำลังใจยังดีครับถึงแม้ว่าจะแพ้จีนมาในนัดแรกนะครับ
ก่อนเกมนัดที่สองที่จะเจอกับเจ้าภาพจอแดนนะครับ
ก็มั่นใจว่าจะเก็บสามคะแนนได้ครับ

ก็มีการแถลงความพร้อมก่อนเกมฟุตบอลหญิงชิงช้ำเอเชีย สองพันสิบเก้า
ระหว่างทีมชาติไทยพบกับจอแดนเจ้าภาพ
ซึ่งก็ทั้งคู่นั้นแพ้มาในเกมแรกด้วยกันทั้งคู่นะครับ
แพ้จีนมาศูนย์ต่อสี่ส่วนจอแดนแพ้ฟิลิปปินส์มาหนึ่งต่อสองครับ
ทีมชาติไทยกล่าวว่าเกมนี้จะมีการปรับแท็กติกจากเดิมที่เน้นรับในเกมที่แพ้จีนมา
เกมนี้จะเน้นเกมลุกที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับ
ซึ่งจะได้สิทธิ์อัตโนมัติไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงช้ำโลก
ส่วนเกมอุ่นเครื่องเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับที่ชนะ สามต่อศูนย์ และแพ้ไป หนึ่งต่อสอง
ซึ่งก็จะได้บรรยากาศในการช่วยกระตุ้นแล้วก็เชื่อว่ากำลังใจจากประเทศไทยและคนไทยในจอแดนจะคอยหนุนหลังในเกมนี้ครับ
ส่วนทางด้านทีมคู่แข่งเจ้าภาพนะครับไปดูความพร้อมของพวกเขากันบ้าง
ตัวเขาและลูกทีมนะครับลืมความพ่ายแพ้กับฟิลิปปินส์ไปแล้ว
ซึ่งทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะเอาชนะไทยให้ได้
แม้ว่านัดแรกนั้นอาจจะทำให้ชาวจอแดนผิดหวังไป
แต่ก็ว่าถ้าหากมีแฟนบอลมาเชียร์ที่สนาม เก้าพัน กว่าคนเหมือนเกมที่แล้ว
หรือว่ามากกว่าเดิมเชื่อว่าจะช่วยให้ทีมมีแรงฮึดสู้
และนำชัยชนะมาเป็นของขวัญให้ได้นะครับ
เวลาเที่ยงคืนตามเวลาของประเทศไทยก็ตามรุ้นตามเชียร์กันได้
ไทยเจอกับจอแดนนะครับ